ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นนุ่มวัยสิบแปดปี

พลัดพลากกันไปนานถึงสิบแปดปีแล้ว

ช่วยตามหาคุณพ่อให้เพื่อจะได้สมหวังค่ะ
นางจันเพ็ญถึงนอกวัย สี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายปริญญาทอเลสอายุ สิบแปด ปี
ชาวตำบลเจริญศุกร์ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
เดินทางเข้าร้องทุกข์กับนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อขอให้ช่วยตามหาพ่อให้หน่อยค่ะ
โดยพ่อเป็นชาวอเมริกันที่พลัดพรากจากกันไปร่วม สิบแปด ปี
ตั้งแต่นายปริญญาอายุแค่หกเดือนเท่านั้นเอง
นายปริญญาบอกว่าตั้งแต่จำความได้
ก็มีคุณยายวัยแปดสิบสี่ปีเลี้ยงดูมาโดยตลอด
และคุณยายเพิ่งจะเสียชีวิตจากโรคชราไปเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยถามยายถึงเรื่องพ่อกับแม่นะคะ

แม่ไปแต่งงานอยู่กินกับนายอันโตนิโอทอเลสชาวอเมริกัน
แล้วก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันที่จังหวัดบุรีรำ

จากนั้นคุณยายก็เป็นคนเลี้ยงดูมาโดยตลอดค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันบ่อย
เพราะว่าผู้เป็นแม่ติดการพนัน
พ่อก็เลยทนไม่ไหวตัดสินใจหนีกลับประเทศไปเลย
ตอนนั้นนายปริญญาอายุหกเดือนเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นแม่ก็หนีไปอีกคนนึงค่ะ

นายปริญญาเลยไม่ได้เจอทั้งพ่อแล้วก็แม่เลย
นายปริญญาเล่าต่อด้วยนะคะว่าช่วงที่อาศัยอยู่กับยายเนี่ยก็ชกมวยตามงานวัด
ได้ค่าตัวตกครั้งละ หนึ่งถึงสองพัน บาท
ถ้าไม่มีงานก็จะไปรับจ้างทั่วไปค่ะ
โดยนางปวีนากล่าวว่าจะทำหนังสือไปถึงสถานทูตอเมริกา
และประสานกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อให้การช่วยเหลือในการติดตามนายอันโตนิโอทอเลสต่อไป